ช่วงแรกนี้นะคะมาเริ่มกันที่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันก่อนเลยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้โดยสารค่ะ
รถตู้โดยสารนี้นะคะเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปที่พัทยา
แต่ว่าขับเลยค่ะเป็นเลยทางเบี่ยงนะคะเข้าเมืองพัทยา
จากนั้นก็เลยพยายามถอยรถออกมานะคะ
เพื่อที่จะเบี่ยงเข้าทางที่ถูกต้อง
แต่ปรากฏว่ามีรถบรรทุกปูนขับตามหลังมาแล้วชนด้วยความแรงนะคะ
ผู้โดยสารบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ
ชนท้ายรถตู้โดยสารกรุงเทพพัทยามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สิบหก คนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางเบี่ยงเข้าพัทยา
บนถนนทางหลวงพิเศษสายเจ็ดอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ในที่เกิดเหตุพบรถตู้โดยสารสายกรุงเทพพัทยาถูกชนท้ายนะคะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดร่างผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ติดอยู่ในตัวรถ
ด้านท้ายของรถตู้เป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคนออกมาได้
แล้วก็ผสมพยาบาลนะคะเบื้องต้นและลำเลียงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบหก คน
ส่งโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาและโรงพยาบาลบางละมุงค่ะ
ไปประมาณสองร้อยเมตรพบรถพ่วงบรรทุกปูนซีเมน
ในสภาพกระจกหน้ารถนั้นแตก
นายอรุณจันทวิระอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันนะคะ
จากการสอบถามนายนัทสูสารออายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนขับรถตู้โดยสาร
เล่าว่าเดินทางออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าพัทยาค่ะเมื่อถึงจุดเกิดเหตุ
ขับเลยทางเบี่ยงไปเส้นระยองจึงถอยหลังเพื่อที่จะเข้าพัทยา
เมื่อเห็นไม่เห็นนะคะว่ารถตู้รถพ่วงนั้นตามหลังมา
จึงถูกชนเข้าด้วยความแรงและทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวค่ะ